ข้าวแกงที่ปุ้ยพาไปดูแล้วเนี่ยผมพาไปดูเป็ดอบกันหน่อย
หนังกรอบเคี้ยวกรุบอยู่ที่อุทัยธานี
ขายมาเป็นสิบปีการันตีความอร่อยแน่นอนคุณผู้ชม

คือเห็นสีหนังเนี่ยก็รู้ว่ากรอบ
นี่เออโอ้โหน่ากินมากนะครับ
ร้านนี้ชื่อว่าป้าอ้วนเป็ดอบนะครับ
ใครขับผ่านไปในเป็ดเนี่ยตัวขาวเนี่ยจุดเด่นของเขา
อ้วนเขาบอกว่าปักหลักสร้างบ้านขายเป็ดอบมานานกว่าสิบปีแล้ว
นะฮะก็เป็ดของที่ร้านเองนะครับ
ก็จะใช้เป็ดเชอรี่คัดเกรดตัวใหญ่ตัวละสามกิโลครับ
เอามาล้างทำความสะอาดมาหมักตามสูตรเฉพาะใส่ลงไปในตัวเป็ด
แล้วก็เอาเป็ดมาเป่าลมก่อนให้มันหนังมันพองแล้วก็นำไปจุ่ม
ให้น้ำเดือดผสมสีอาหารเข้าไปให้มันมีสีสันแดงเข้าไป
แล้วก็เอาไปแขวนตากแดดให้มันแห้ง
จากนั้นเข้าเตาอบนะฮะซึ่งเป็นเตาอบใช้ถังสแตนเลสครับ
ซึ่งอบเป็ดได้ครั้งหนึ่งเก้าตัวนะอบครั้งหนึ่งก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงได้
เมื่ออบเป็ดออกมาแล้วหนังมันจะกรอบนะฮะเนื้อมันจะนุ่มรสชาติมันจะกลมกล่อม
ขายพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรของเขาซึ่งแต่ละวันนะ
ขายเป็ดวันหนึ่งเป็นร้อยตัวคุณผู้ชม
ตัวหนึ่งสี่ร้อยบาทใครสนใจไปได้
แต่พอการระบาดของโควิดมายอดขายมันตกไปครึ่งหนึ่ง
แต่ก็ยังพอมีลูกค้าประจำติดใจรสชาติเป็ดอบของคุณป้าอ้วน

ใครอยากลองชิมเป็ดอบป้าอ้วนครับสูตรเด็ดเลย

ไปได้ที่ริมถนนทางหลวงหมายเลขสามสาม
หรือถนนสายน้องฉางอุทัยครับตำบลหนองไผ่อำเภอ
หนองขย่างที่อุทัยธานีนะครับ
เห็นแล้วก็น่าเอามาแทะกินนะโอ้โห